ขออนุญาตนะคะเคยเรียกเขาว่าอดีตเนรผี
อบเพราะก่อนหน้านี้เคยไปกินเป็ดสดอะไรแบบนี้แล้วหมอปลามือปราบสัมภเวษีไปช่วย
อ่า ปรากฏว่ามันมีข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนบาดเจ็บแล้วไม่ยอมไปโรงพยาบาล
อ้าว ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมงสุดท้ายยอมแต่ก็ยังโวยวายอยู่

ไม่มีอะไรเสียหายรถจักรยานอะไรไม่เสียหาย พอแล้วไม่ต้องหัวเราะ แต่ฉันอยากจะเอาไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันต้องการอะไรอะมันโซเชียลฉันมันแรงเนาะ เออ แล้วตอนนี้จะเอายังไงจะไปโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาล อะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียก แล้วจะเอาเรื่องมัน
อยากคุยกับมัน ไม่ใช่ว่าเป็น เอฟ ซี หมอปลาเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี หมอปลาเป็นนักข่าว ก็เห็นว่ามา อ๋อดีนะ
รถล้มตรงนี้ไปไหนมา พอดีมาจากชลบุรีพอดี มาจากชลบุรีพอดี ชลบุรี ไปไหนนะ มาจากเพชรบุรี ชลบุรี จะไปไหน
เนี่ย จะขึ้นเหนือ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ผู้ชายคนหนึ่งชนรถเขาอะ จะขึ้นเหนือ เออ เราเป็นอะไรไหมเนี่ยเจ็บตรงไหนบ้าง
นี่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าเห็นภาพจำได้

อายุสามสิบหกคนนี้นะคะขออนุญาตนะคะ
ขอเรียกตามที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่า
ตเนรผีปอบคือข่าวดังแหละ
ก่อนหน้านี้เขาถูกรถชน รถจักรยานยนต์มาชนนะคะ
นายวรนาศอายุสิบแปดเป็นคนขี่
นางสาวศิรนุษย์อายุสามสิบสองนั่งซ้อนมาด้วย
ทีนี้นายเจริญทรัพย์อดีตเนรผีปอบคนนี้เขาก็เจ็บนะ
ที่เท้าที่สะโพกถลอกตามตัวเต็มเลย

แล้วคุณผู้ชมจำจักรยานนี้ได้ไหม
หมอปลาซื้อให้ตอนย้ายไปอยู่บ้านหมอปลาจักรยานสีชมพู
เป็นจักรยานที่เขาชอบมากรักมากอะ

เขาอยากออกจากบ้านหมอปลาแล้วก็ออกมา

เนี่ยมันโดนรถชนอะ โอ้โห
นายเจริญทรัพย์เขาก็บาดเจ็บนะคะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะปั่นจักรยานจากชนบุรีอ่า
จะไปลำพูน มาโดนชนที่กำแพงเพชร

ตัวคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนนะคะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
แต่ว่าเขาก็อาการสงบลงอะนะ
แล้วเขาก็ยื่นเงินยี่สิบให้กับคนชนเขาด้วย

เองโดนเขาชนนะเขามาขอโทษ

นี่ค่ะไม่โกรธค่ะ

ก็ผมก็ขี่มาตามถนนปกตินั่นแหละ
ซื้อของที่ตลาดคลองขลุง

เจอนายเจริญทรัพย์ปั่นจักรยานมา

ก็เลยชนกับรถจักรยาน

ถือว่าฟาดเคราะห์ร่วมกัน
ตำรวจก็เปรียบเทียบปรับทั้งสองฝ่ายนะคะ

เป็นการขับขี่รถโดยประมาท

ให้ไปพักที่รีสอร์ทในพื้นที่ตรงนี้ก่อน

จะไปต่อก็ค่อยว่ากันต่อ

แต่กว่าจะยอมไปตำรวจบอกผมก็เหนื่อยกันทั้งโรงพัก

ก็คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนนะคะ
เขาจ่ายค่าที่พักให้นะค่ารีสอร์ทที่พัก
จ่ายค่ายาให้จ่ายค่าอาหารให้นะคะ

แต่นายเจริญทรัพย์ก็เลยให้สตังค์เขาไปยี่สิบไง
แล้วก็ให้เลขไปด้วยบอกไปเสี่ยงโชคเอาก็แล้วกัน